กลับมาเบรกนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐจะพาไปดูทายาทคนบันเทิงนะคะที่เดินตามครอบครัวนะคะเข้าวงการบันเทิงค่ะก็มีทั้งวงการลูกภูมินะคะวงการลิเกคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้บารมีคุณพ่อคุณแม่นะในการเบิกทางค่ะแล้วก็พวกเขาเนี่ยยังใช้ความสามารถยังใช้ชื่อเสียของตัวเองนะเพื่อพิสูจน์ความส
น้องเฮนน้ำเพชรค่ะก็เดินตามรอยครอบครัวนะสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะอย่างเต็มตัวซึ่งต้องบอกว่าหนุ่มแบงค์เนี่ยไม่ได้แค่เดินรอยตามคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะแต่ว่าเจ้าตัวค่ะยังได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองเนี่ยในเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของการร้องเพลงนะคะมาตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วแล้วก็ยิ่งเป็นการพิสูจน์
ยกทั้งประเทศแล้วนะคะ ใจรักแล้วก็ความสามารถล้นแบบนี้ก็สุดยอดจริงๆคุณผู้ชมค่ะด้านนักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำกันบ้าง
ดีกว่าพี่แคนดี้รากแก่นค่ะลูกสาวคนสวยของราชินีหมอลำแม่บานเย็นรากแก่นนั่นเอง
บอกเลยว่าตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาสู่เส้นทางนักร้องลูกทุ่ง

โดนกระแสแอนตี้จากเหล่าโซเชียลอย่างหนักนะคะ
ถึงความไม่เหมาะสมในการเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำ
ถึงขั้นโดนวิจารณ์ว่าโอ้โหเห็นเงินดีกว่าความถูกต้องหรือเปล่า
ในการช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมบ้านเกิด
ที่เข้าวงการมาได้ก็เพราะว่าใช้บารมีคุณแม่เป็นใบเบิกทางนี่แหละค่ะ

แคนดี้บอกเลยว่าเป็นแรงผลักดันชั้นดีให้พี่แคนดี้เลย
ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอมีความสามารถ

เพราะว่าเธอนี้นะคะนำเอาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอามาผสมผสานเข้ากับการแสดงยุคใหม่ไง
จัดโชว์ต่างออกมาแบบอลังการและสนุกสนานกันได้ทุกเพศทุกวัยเลย
มอบความสุขให้กับแฟนคลับได้แบบเต็มที่
จนมีผู้ว่าจ้างติดต่องานโชว์แสดงมากมายค่ะ
พี่แคนดี้ได้รับฉายานะบอกว่าราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์

จริงเคยเห็นนะเคยเห็นโชว์ของพี่แคนดี้ปังเหมือนกัน

และอีกหนึ่งทายาทคนลุกทุ่งที่เดินรอยตามคุณแม่
บนเส้นทางของความเป็นนักร้องเหมือนกันก็คือ
เพชรพักควัฒน์ค่ะคุณผู้ชม
ลูกชายของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
เจ้าตัวเนี่ยลบคำสบประมาทพิสูจน์ความสามารถของตัวเองด้วยเสียงร้อง
จนสามารถมีเครดิตต่อท้ายว่านักร้องลูกทุ่งได้สำเร็จค่ะ
โดยหนุ่มเพชรเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ช่วงแรกที่เข้ามาวงการบันเทิงเนี่ยก็มาเป็นศิลปินยอมรับว่ากดดันมากนะ
เพราะว่าหลายคนคาดหวังว่าตัวเขาเองเนี่ยคือทายาทราชินีลูกทุ่ง
ก็ต้องร้องเพลงเก่งสิแล้วก็ต้องเหมือนคุณแม่ทุกอย่างอย่างแน่นอน
แต่ความคาดหวังเหล่านั้นแฟนเพลงก็ไม่ผิดหวังค่ะ
เพราะเจ้าตัวมีน้ำเสียงอันภัยร้อเช่นกัน
โดยหนุ่มเพชรบอกว่าเป็นเพราะคุณแม่เนี่ยคอยสอนเรื่องร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
และเขาก็มีคุณแม่เป็นแบบอย่างในเรื่องของความอดทนแล้วก็การฝึกฝน
จึงสามารถเดินบนเส้นทางในวงการบันเทิงได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ ค่ะ การฝึกฝนครับ
การฝึกฝนที่ที่คุณแม่เขาเคย โชว์ให้ผมและผมจำได้
เรื่องอะไรอย่างนี้ครับที่โอ้กว่าคนนักร้องสมัยก่อนเนอะกว่าที่เขาจะแบบ ดังได้มันลำบากมากครับ
แต่ละคนสุดยอดนะคะการันตีด้วยฝีมือของพวกเขาเองนะคุณผู้ชมนะ